นาฬิกาสามสิบนาทีคุณผู้ชมอยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐนะครับ
ไปดูข่าวที่ผมโปรยเอาไว้เมื่อสักครู่
ช่างรู้ได้ไงว่าเป็นช่าง
คืออุปกรณ์เนี่ยช่างแน่แล้วเป็นชาวลำปาง
เสียชีวิตปริศนาศพเนี่ยอืดน่าจะตายมาแล้วสิบกว่าวันนะครับ
อยู่ในป่ารกร้างที่จังหวัดชนบุรี
ตามร่างกายมีร่องรอยการถูกทำร้าย
ตำรวจสงสัยอยู่ว่าถูกฆาตกรรมหรือเปล่า

ตำรวจภูทรห้วยใหญ่ครับไปกับแพทย์
แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานฮะ
เข้าตรวจสอบนะครับเหตุมีผู้พบศพ
คนเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบวันใน
ดินรกร้างนะครับตรงนี้เป็นที่เก็บรถของกลางเนี่ย
นะฮะของสพนาจอมเทียน เป็นซอยห้วยใหญ่ตำบลห้วย
ใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี ที่เกิดเหตุนะครับ
เป็นที่ดินปล่อยให้รกร้างเนื้อที่ประมาณสองงานมีรั้ว
รอบขอบชิดประตูรั้วเนี่ยเป็นประตูรั้วเหล็กสภาพชำ
รุดนะครับปิดทางเข้าออกเอาไว้เจ้าหน้าที่ต้องเดินลอด
ประตูเข้าไปประมาณสี่เมตรเจอเลยเจอศพนายสวัสดิ์ครุฑ
ฉ่ำอายุสี่สิบเอ็ดเป็นชาวลำปางฮะ สวมเสื้อคอกลม
สีเลือดหมูสวมทับด้วยแจ็คเก็ตสีดำนะครับนุ่งกางเกงยีน
ขายาวสวมรองเท้าผ้าใบสีขาวในสภาพนอนหงายเสีย
ชีวิตมาแล้วว่าแล้วไม่ต่ำกว่าสิบสี่วันนะครับ
เพราะว่าสภาพศพขออภัยฮะเน่าขึ้นอืดใบหน้าเละ
แขนซ้ายผิดรูป โหนกแก้มขวาบวมเป่งกะโหลกซ้ายมี
รูกว้างประมาณสองเซนติเมตร หมอบอกโอ้โหเห็นแล้ว
ยังไงระบุสาเหตุการตายไม่ได้เพราะว่ามันเริ่มเน่าแล้ว
นะครับต้องผ่าชนสูตรอย่างละเอียดอย่างเดียว ใกล้จุด
พบศพประมาณหนึ่งเมตรไปเจอกระเป๋าสะพายสีเขียวอ่อน
ครับมีคราบสีทาบ้านติดอยู่แล้วก็มีบัตรประจำตัว
ประชาชนบัตร เอ ที เอ็ม ของผู้ตายเงินสดประมาณสองร้อย
ดอกสว่านมีดกันไกลแล้วก็สายเคเบิลรัดสายไฟ
ศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องขวดเหล้าขาวหนึ่งขวดจึงเก็บ
ไว้เป็นหลักฐานนี่แหละครับเครื่องมือช่างทั้งนั้น ขณะที่
ชาวบ้านที่พบศพเล่าบอกว่าโอ้โหได้กลิ่นเหม็นมาหลาย
วันแล้วหาหาซ้ายไม่เจอหาขวาไม่เจอปีนกำแพง
โงกดูเอ้าเจอศพจริงครับ
เห็นก็เห็นเป็นสภาพศพเลย ตรงนี้ที่ดินตรงนี้มันเป็นพื้นที่รกร้าง ก็เลยโทรหา
ใช่ครับ พันตำรวจโทชัยเมธชัยวรรณ
รุษนะครับรองผู้กำกับการสอบสวนสภ.ห้วยใหญ่ระบุว่า
จากสภาพศพนะครับบอกไม่ได้เลยว่าตายยังไง
นะครับเพราะเน่าแล้วต้องรอสถาบันนิติเวชวิทยาผ่า
ชนะสูตรอย่างละเอียดครับรวมถึงตรวจอัตลักษณ์บุคคลด้วย
เรื่องต้นตำรวจเชื่อว่าผู้ตายมีอาชีพเป็นช่างแหละนะฮะ
เครื่องมือมันบ่งบอก อยู่ระหว่างการติดตามญาติ
ข้อมูลในบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อยืนยันว่า
เนี่ยใช่ตัวผู้ตายนะครับแล้วจะให้ฝ่ายสืบสวน
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบซิจะคลี่คลายคดีนะครับ
โดยยังไม่ได้ยืนยันนะว่าเป็นการฆาตกรรมหรือเปล่าครับ ค่ะ